สำหรับอาหารหาทานยากอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ไข่มดแดงชาวบ้านบอกอุ้ยช่วงนี้
ขายได้ราคาดีไปแย่แบบนี้
อุ้ย ไม่ธรรมดา เป็นที่มาของคำว่า
อาหารชั้นสูงโอ้แต่ตอนนี้ต้องนวดคอบาไหล่แล้ว
ทำไมอะ ตึงไปหมดแล้วเงยทั้งวันเลยเนี่ย สูงจริง
ก็ใช่ไงอยู่ยอดไม้แบบนี้ค่ะตามชาวบ้านไปที่หมู่บ้านหลักวอตำบลนอกเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ช่วงนี้ค่ะเป็นหน้ามดแดงกำลังออกไข่นะ
ก็เลยไปตระเวนหาไข่มดแดงกันหน่อยไปพร้อมกับยายดวงทองสลัดอายุหกสิบเอ็ดปีนี่แหละค่ะ
ครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่ทำด้วยความแคล่วคล่องว่องวัยเชี่ยวชาญชำนาญจริง
ในการตระเวนแห่ไข่มดแดงนะก็ไม่เยอะนะสองสามชั่วโมงต่อวันเนี่ย
อุปกรณ์คู่กายก็มีไม้แห่ไข่มดแดงพร้อมทั้งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งใบ
น้ำหนึ่งขวดไหมแล้วก็ใส่ถุงใส่ไข่มดแดง
เตรียมไปให้พร้อมนะคะเตรียมไปให้พร้อม
โดยวันหนึ่งเนี่ยนะคะยายดวงเนี่ยจะหาไข่มดแดงได้ถึง สามถึงห้า กิโลกรัม
นี่คุณชิสาถังน้ำหนึ่งใบที่เขาเตรียมมานี่เอาไว้เพื่อคัดแยก
ถูกต้องก็คือเอาไว้ใส่ไข่มดแดงกับแยกมดแดงออกจากกัน ถูก
พอหาได้แบบนี้แล้วคุณยายก็จะแบ่งไปขายที่ตลาด
หรือส่งให้กับผู้รับซื้อเป็นกิโลเป็นกิโลก็ว่ากันไป
ส่วนราคาไม่แพ้แมงมันของน้องใบตองเมื่อสักครู่เลย
กิโลกรัมละห้าร้อยบาท ว้าว
แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นมีเป็นจานเล็กไหม
มีค่ะราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองคุณ วัน ใช่ไหม
วันหนึ่งค่ะคุณยายสามารถสร้างรายได้ได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทเลยทีเดียว
โอ้โหเรียกว่าการแห่ไข่หมูแดงนี้สุดปังปังปังปังจริง
แล้วมันทำได้หลายเมนูเอาง่ายนะไข่เจียวมดแดงนี่ก็อร่อย

แกงแกงไข่ มดแดง นี่แหละ เอ อแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง หรือจะ
เป็นก้อยไข่มดแดง

เอาไปยำได้ไหมยำไข่มดแดง
เออก็อร่อยเหมือนกัน
ไป วันนี้ไปกินไข่มดแดง
ไปแห่นึกว่าคุณจะชวนไปแห่ใครวะ
ไม่แย่หรอกกลัวเคยคิดจะไปลองทำดูตอนเด็ก

จริง เด็กมันไม่รู้อะตอนเด็กอะแล้วก็เลิกทำแล้วก็เนี่ย
แต่สุดท้ายซื้อกินดีกว่าง่ายสุดสบาย
อย่างอื่นให้กินที่แบบง่ายกว่านี้ไหม มี